ให้คนดูที่เดี๋ยวจะต้องออกไปทำงาน
ได้ดูภาพรวมของข่าวแอมซะหน่อย
ครับ อ่าข่าวแอ มซะหน่อยตอนแรกเราดูมาสักสามวันแรกดีค่ะ
เออก็พอจะเชื่อได้ว่าทำคนเดียว
ครับแต่ดูมาสักสี่ห้าวันข้ามสัปดาห์เป็นยังไง
ไม่น่าจะใช่แล้วตัวเลขคนตายเพิ่มมากขึ้น
อย่างนี้เหรอที่ผู้หญิงจะทำคนเดียว

โจ๊กก็สอบไปสอบมาเมื่อวานนี้ที่ประชุมใหญ่เนี่ย

คดีคุณเป็นไงคดีคุณเป็นไงคดีคุณเป็นไง
ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กชี้ชี้อะไรอะ
น่าจะมีคนร่วมก่อเหตุนะ

ผมว่ารู้ว่าบิ๊กโจ๊กหมายถึงใคร

ความคืบหน้าคดีแอมผู้ต้องหาวางยา

จนมีผู้เสียชีวิตสิบสี่ศพ

เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

เรียกประชุมตำรวจชุดคลี่คลายคดีทั้งหมด

พยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปยังผู้ใกล้ชิด

และร่วมกันกระทำความผิดอีกหนึ่งคน
เป็นตำรวจที่เคยเรียกมาสอบปากคำแล้ว

และมีพฤติกรรมอื่นที่เชื่อมโยงอย่างชัดเจนครับ
คาดว่าน่าจะออกหมายจับได้ภายในวันนี้
เอ้าต้องดูกันอีกแล้ววันนี้

เบื้องต้นน่าจะแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์

ส่วนข้อหาร่วมกันฆ่าซึ่งเป็นข้อหาหลัก
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานฟังบิ๊กโจ๊กครับ วันนี้เราพบพยานฐานที่เชื่อมโยงได้ว่านะครับนะมีบุคคลที่ใกล้ชิดนะครับนะที่เกี่ยวข้องแล้วก็ร่วมกันนะครับในการกระทำความผิดการกระทำของแอมนะครับถ้าไม่มี ถ้าไม่มีคนแนะนำนะครับทำไม่ได้ขนาดนี้ นะครับนะรู้วิธีการว่าจะต้องทำตอนไหนรู้วิธี

ฐานขึ้นมาใหม่สร้างถิ่นที่อยู่ขึ้นมาใหม่ นะครับและการกระทำเนี่ยทำในห่วงวันหยุด
คุณผู้ชมครับแต่พอหลังประชุมแล้วเห็นว่าล่าสุดเนี่ย
มันจะเป็นหมายจับ สิบสอง คดีจาก สิบห้า คดีนะ

พอรายงานมาทุกภาคส่วนทั้งหมดแล้วเนี่ย
ก็เลยได้รู้เพราะว่าจากสิบห้าคดีที่พี่เบิร์ตว่าเนี่ย
นี่หมายถึงสิบสี่ที่ตายรอดหนึ่ง

หลังจากนี้ก็จะมีทยอยออกมาอีกเรื่อยนะคะ
ดูแล้วมันน่าจะมีออกมาอีกนะ

เอาบุคคลที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นคนสนิทเนี่ย
จะใช่ท่านรองผู้กำกับวิทูลอดีตสามีของแอมหรือไม่

แต่สิ่งที่ที่รองโจ๊กพูดรองโจ๊กบอกว่า
ก็น่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับแอม

และเคยเรียกมาสอบปากคำก่อนหน้านี้

แต่เมื่อวานนี้นี่ครับท่านท่านไปนะพันตำรวจโทวิทูลอดีตสามีของนางสาวแอมเนี่ยถูกเรียกมาสอบปากคำอีกครั้ง
หลังจากก่อนหน้านี้ที่ถูกเรียกสอบแล้วสองครั้งจำได้ไหม
ครั้งสุดท้ายที่สอบปากคำไป ยี่สิบเจ็ด เมษายน
ตำรวจระบุว่าคำให้การของท่านรองผู้กำกับวิทูลมีพิรุษ
ส่วนล่าสุดที่พลตำรวจเอกสุรเชษนะครับ
ระบุว่ารองผู้กำกับให้การเป็นประโยชน์มากขึ้น
แต่ยังไม่ยอมรับว่าร่วมก่อเหตุนะครับ
ซึ่งหลังจากสอบปากคำตำรวจนะครับที่สโมสรตำรวจแล้ว
นะครับกองปราบปรามเนี่ยก็ยังเรียก
ภูมิกับเนี่ยรองภูมิกับเนี่ยไปสอบปากคำซ้ำอีกรอบนะ
ดล้อมเพิ่มเติมในบางประเด็นที่ที่สงสัย
รองผู้บังคับการปราบปรามและพันตำรวจเอกประทักษ์ขวัญนา
ผู้บังคับการปราบปรามสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะครับ
ประเด็นการสอบปากคำส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง
นะครับท่านรองภูมิกับกับแอมเบื้องต้นแบบนี้
คือซักแล้วในที่สุดก็ลึกไปถึงครอบครัว
ทั้งสองคนนี้มีปัญหาในครอบครัวกันบ่อยครั้งนะ
หย่าร้างกันเมื่อสามปีที่แล้วคุณผู้ชม
แต่ทั้งสองคนเนี่ยทั้งสองคนยังอาศัยอยู่บ้านเดียวกันนะ
ยังแยกห้องกันนอนแล้วระหว่างนั้นรองวิทูล
ก็ยังให้แอมเนี่ยนะครับเอาเงินไปปล่อยกู้
ไปไปปล่อยกู้ทำธุรกิจอะแต่พอได้กำไรกลับมาเนี่ยนะครับ
นะครับคงโอนเป็นเบี้ยหัวแตกถ้าพูดแบบนี้

อยู่ระหว่างตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างละเอียดครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อันนี้คือเรื่องทางคดีใช่ไหม ใช่
ทีนี้พอมาดูในเรื่องของความสัมพันธ์
อีกอีกสองคู่ที่มีความสับสนมีความงุนงงมาก

เชื่อแหละว่าคุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้จะได้ยินอันนี้มาแล้ว
เรื่องของกบพ่อค้าเขียงหมูที่ตายไปต้นปีหกห้า

ผู้ชายคนนี้ก็เคยมีความสัมพันธ์กับแอมเหมือนกันนะ
เดี๋ยวใช่ชาร์จวันก่อนไหมที่
ที่มันมีลูกศรสลับกันไปสลับกันมา
ใช่เพราะอะไรล่ะกบคนนี้เนี่ย
หลังจากที่กบตายไปรุ้งที่เป็นเมียของกบอะ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมที่บอกว่ามันมีความสัมพันธ์

กลายเป็นว่ารุ้งเนี่ยคนนี้ก็คบกับแด้
อ้าวแด้ก็เป็นสามีของแอม แล้วคือสรุปยังไงกัน โอ้ใช่
กำลังสงสัยกันอยู่ว่าแด้เนี่ยน่าจะเป็นพ่อของลูกในคันแอมด้วย

ทีนี้คุณผู้ชมค่อยไปค่อยไป
แต่อย่างแรกเนี่ยอยากให้ฟังก่อนให้ฟังใคร
ฟังรุ้งค่ะ รุ้งจะออกมาชี้แจงประเด็นความสัมพันธ์
ระหว่างกับแด้และกับกบ
ที่รุ้งเธอบอกว่าเธอเป็นเมียทั้งของกบ

ใครคือผัวทิพย์แด้แด้ไม่ใช่ผัวทิพย์
คิดว่าไม่ใช่เพราะปวดผัวทิพย์จะมาอยู่กับลุงที่อยู่กับลุงอะ
แบบไม่ไปไหนเลยอย่างเงี้ย มาห้าหกเดือนเหรอ
โดยมึงที่มึงไม่ต้องออกไปไหนเลยอะ
แล้วเวลาลุงจะแอบคุยกับใครก็มึงคุยกับใครอะไรอย่างนี้
มีอาการหึงห่วงด้วยเหรอ ใช่ ใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ฝนทิพย์แล้วอย่างเงี้ยเออ
ไม่มีจริงว่าคำว่าหัวทิพย์สำหรับลุงอะ
คำว่าผัวทิพย์ไม่มีจริง สำหรับ
ถึงบอกไงว่าอันนี้คุณผู้ชมดูแล้วอย่าเพิ่งงง
เพราะอะไรเพราะว่าจำได้เลยว่ามีการเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์
ในรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้เนี่ยความสัมพันธ์งุนงงระหว่างรุ้งที่เป็นเมียของกบ
พ่อค้าเขียงหมูแด้ที่เป็นผัวของแอม

มันไขว้กันมันไขว้กันใช่ค่ะ
รุ้งบอกว่าค่อยไล่ไปนะคุณผู้ชม
รุ้งเนี่ยเจอกับกบทางโซเชียล
แล้วก็คบกันอยู่กินด้วยกันมาเจ็ดปี
มีลูกด้วยกันคนหนึ่งอันนี้คือรุ้งกับกบนะ
อันนี้รูปนี่มีรูปนี่ ใช่ แล้วกบเนี่ยเป็นคนหาตังเก่ง
เก็บตังค์เก่งมีตังค์เยอะ

กบมาตายยี่สิบสามมกราหกห้าคือต้นปีที่แล้ว
รุ้งเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนตายน่ะ
กบปวดหัวปวดท้องตาแดง
แล้วก็บ่นเลยนะบอกโอ้ยอยากกินข้าวต้มอะ
รุ้งทำหน้าที่เมียสิทำให้กิน
กินเสร็จปุ๊บกบบอกว่าร้อนร้อนมาก
แล้วกบดื่มน้ำไปเยอะมากค่ะคุณผู้ชม
ตอนประมาณตีหนึ่งตีสองกบไม่ไหวแล้ว
มีอาการกระวนกระวายรุ้งเห็นผัวเป็นแบบนั้นใช่ไหม
รุ้งก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาล
พอไปถึงกบยังคุยกับหมอได้อยู่นะ
หลังจากนั้นกบล้มตัวลงนอนแล้วกบตายเลยค่ะ
แต่หลังจากที่กบตายไปสามเดือน

หลังจากนั้นสามเดือนกุมภามีนาเมษา
เมษาหกห้ารุ้งเนี่ยมารู้จักกับแด้
แล้วก็มีการผูกข้อไม้ข้อมืออยู่กินด้วยกัน

ตอนนั้นน่ะ ไม่รู้จริงว่าแด้น่ะเป็นผัวแอม
แล้วรุ้งก็บอกว่าฉันก็ไม่รู้จักแอมด้วย
แต่ตอนหลังน่ะอ้าวทำไมลุงถึงเลิกกับแด้

แล้วลูกของรุ้งน่ะไม่ชอบแด้

ถูกต้องก็เหมือนกับแบบว่าลูกอะไม่ชอบ
ฉันไม่ได้ เข้าไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเลิกกันไป
อันนี้คือช่วงที่รุ้งกับแด้ได้มาคบกัน

สิ่งที่ทำให้รุ้งสงสัยว่า
ที่กบตายเนี่ย อาจจะโดนวางยา
ก็เพราะว่ามีเพื่อนสนิทของรุ้ง

กบเคยไปเคยไปกับแอมนะ

แล้วหลังจากนั้นกบก็เลยเสียชีวิตไงคุณผู้ชม
ตรงนี้แหละทำให้รุ้งได้รู้ข้อมูลอีกอย่างก็คือ
จริงแล้วกบก็แอบคบกับแอมไง
เรียกได้ว่ากรณีของพ่อค้าเขียงหมูเนี่ย
สรุปมันจะง่ายไหมคุณผู้ชม

ลองฟังดูซิคือยังไงนะ
คือทางฝั่งกบ

คือทุกวันนี้เป็นเมียแด้เพราะว่าลูกในท้องไง

ตอนที่ผัวจะตายฉันยังพาผัวส่งโรงพยาบาลอยู่เลย
นี่เป็นความสัมพันธ์อันงุนงงค่ะคุณผู้ชม
แต่นี่แหละประเด็นที่รุ้งออกมาชี้แจงว่า
ไม่มีคำว่าผัวทิพย์เพราะว่าฉันคบ

มันไปหนังดราม่าหนังชีวิตอีกแล้ว

เดี๋ยวติดตามต่อในข่าวเช้าหัวเขียวด้วย
ค่ะนะสำหรับเรื่องของคดีนางสาวแอมนะโอ้โห

ตำรวจเขารู้แล้วว่ามาจากไหน
แล้วบุกไปที่โรงงานไปที่อาคารนั้นไปตรวจสอบแล้วด้วย
โอ้โหกระปุกหนึ่งเห็นบอกว่าแบ่งใส่แคปซูลได้เป็นพันเม็ดอะ